ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พังงาค่ะต้องชื่นชมพลเมืองดีท่านนี้ค่ะ
เห็นบ้านหลังหนึ่งกำลังเกิดไฟไหม้และในบ้านหลังนี้มีผู้ชายพิการอยู่บ้านเพียงลำพัง
เขารีบไปช่วยเดี๋ยวลองไปดูจังหวะที่ไปช่วยเหลือนะคะ

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านหนึ่งนะคะได้โพสต์คลิปวินาทีที่เข้าไปช่วยดับไฟค่ะ
สังเกตดูใกล้จะถึงตัวคุณลุงแล้วอะค่ะ
พลเมืองดีคนนี้มาช่วยดับไฟได้ทัน
เจ้าของคลิปเขียนข้อความเอาไว้ว่า
เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านคนพิการเขาอยู่คนเดียว

วิ่งเข้าไปดูตอนนี้คนปลอดภัยแล้วนะคะ

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทางคุณลุงท่านนี้นะคะ

นำตัวเองออกมาจากบ้านระหว่างที่เกิดไฟไหม้
คือคุณลุงแกต้องใช้คำว่าไถ

ตัวแกก็เลยถูไปกับพื้นปูนอะนะคะ
ก็พยายามที่จะหนีออกห่างกองไฟให้ได้มากที่สุด
เพราะคุณลุง ท่าน พิ การ เดิน ไม่ ได้อะนะคะ Dia sini lah. Follow for you.
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ชื่นชมพลเมืองดีค่ะ

ถ้าไม่ได้พี่พลเมืองดีคนนี้
คุณลุงอาจจะแย่ก็ได้นะคะ